ซ่อมถนนไร้ป้ายบอกรถตกหลุม

ยวบลงไปแบบนี้รถอะ ไม่หลุมมันใหญ่จริงๆ

นี่หลุมขนาดนี้ไม่มีป้ายเตือน โอ้

คุณผู้ชมตกลงไปแบบนี้นะคะ

ปักหมุดให้พี่ถามว่าตรงไหนใช่ไหมเอาแบบเน้นเนื้อเลยนะ

ถนนมิตรภาพขาเข้าตัวเมืองนครราชศรีมา
ปากทางเข้าบ้านไร่โคกสูง

อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชศรีมา โอ้โห

เวลาเกิดเหตุก็สามทุ่มครึ่งของวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมที่ผ่านมา

เหตุมันเกิดแบบดึกเหรอพี่ปุ้ย

ขุดวางท่อระบายน้ำ ไอ้เรื่องนี้มันดี
ทำไปเถอะ ถ้ามันแก้ปัญหาน้ำท่วมเนี่ย

แล้วคุณไม่มีสัญญาณเตือนเวลากลางคืนเนี่ย
ตายตายแต่นี่ดีเขายังไม่ตาย
ใช่เพราะว่าคนขับรถกระบะเป็นผู้ชาย

แต่ไม่ได้ถึงขั้นว่ารุนแรงนะคะ
ส่วนคนขับรถเก่งอันนี้หนักหน่อย

มีแผลถลอกทั่วร่างกายเลยนะคะ

พี่เบิร์ตเป็นโครงการขุดถนน
เพื่อวางระบบท่อระบายน้ำขนาดใหญ่
แก้ปัญหาน้ำท่วมบริเวณริมถนน
มิตรภาพซึ่งหลุมเนี่ย
ถูกขุดลึกไปสักประมาณ

กว้างสองเมตรยาวสักประมาณหกเมตร

เจ้าหน้าที่กู้ภัยระบุบอกว่าช่วงเกิดเหตุเนี่ย
มีการวางแผงบารีเออร์ไว้ใกล้กับหลุมเพียง

แล้วก็มีไฟลักษณะไฟสัญญาณ
ก็ไม่ชัดด้วยนะคะก็เลยทำให้ใช่ค่ะ

เห็นไหมน่ะขอไอ้แป๊บ

น่าจะชัดเจนกว่าอีกเนอะ

แล้วไฟแบบโอ้โหเบาบางมากเลยอะค่ะ

นี่กลายเป็นว่า นี่ถึงบอกไงว่า นี่นี่ดูดูดูดู

ถ้าลงไปนี่ไม่ตลกเลยนะ

หลังจากที่ทราบข่าวก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ

ได้มีการนำแผงบารีเออร์ไปกั้นทางไว้แล้ว

ให้ห่างจากหลุมสักประมาณห้าร้อยเมตรพอไหมดอม
เลยจากหลุมไปอีกสักประมาณสามร้อยเมตร
แล้วก็มีการวางกองทรายมากองไว้ต่อจากแท่งบารีเออร์
เพื่ออะไรล่ะป้องกันว่าถ้าเกิดว่ารถเนี่ยมันไปชนบารีเออร์ ครับ

ก็คิดไม่ได้ไงคิดได้คงไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
แล้วก็บอกว่าจะมีการเพิ่มไฟสัญญาณเตือนจุดก่อสร้าง

มันตรวจสอบเวลาในเวลากลางคืนนะคะ
แล้วก็ให้ผู้นำชุมชนประชาสัมพันธ์ให้ให้ประชาชนได้รับทราบ
เพื่อเพิ่มความระมัดระวังมากยิ่งขึ้น
เดี๋ยวนะแล้วคนต่างพื้นที่อะ

ผู้รับเหมายืนยันว่าจะช่วยเหลือเยียวยา
พร้อมกับชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมดให้นะคะ

ถนนมิตรภาพเนี่ยคือเป็นถนนที่นะ
มันมีความกว้างมีความใหญ่แล้วรถสัญจรเยอะ
คุณจะซ่อมอะไรซ่อมเถอะครับซ่อมดีฮะจะได้ทน

แต่ว่าเรื่องของความปลอดภัยในการทำงาน
ไม่ต้องให้มันเป็นข่าวก่อนแล้วค่อยไปป้องกัน
ผมท่านเป็นช่างมืออาชีพกัน
ท่านเป็นช่างมืออาชีพกันผมว่าท่านต้องรู้อยู่แล้วว่า
มันจะต้องทำยังไงแล้วจะปลอดภัย

ประหยัดค่าใช้จ่ายหรือเปล่าในการติด ตั้งไฟเตือน ครับ เดี๋ยวฟังฟังท่านนายอำเภอหน่อยนะฮะ ชี้แจงหน่อยฮะ
วันเนี่ยจะต้องจัดสายตรวจไปตรวจดูทุกวันเย็นมาเนี่ยจะต้องไปดูว่าไฟมันติดไหมบางทีเขาบอกว่าติดตั้งไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไฟไม่ติดบ้างติดลีลีบ้างอะไรเงี้ยอย่างเคสเมื่อคืนนี้ก็ barrier ก็ตั้งไว้
ครับแต่ว่าไฟก็คงจะไม่สว่างก็มีการเบรกพอสมควรแล้วก็ถึงจะไป

ตกลงไปข้างล่างนะครับ ก็อาจจะแสงสว่างน้อยลง แสงสว่างน้อยไป ใน ทุกวันเนี่ยจะต้องจัดสายตรวจไปตรวจ ดูทุกวัน เย็น มาเนี่ยต้องไปดูว่าไฟ ชื่นชมท่าน นายอำเภอนะท่านพูดความจริงนะ และท่า นก็บอกจริงว่า ใช่ค่ะใช่
มันมันมีปัญหาเรื่องการมองเห็นเห็นไหม

เรามาพูดแหมว่ามันเกินจริง
แล้วจะบอกว่าเฉพาะพื้นที่อำเภอสูงเนินเนี่ยนะคุณผู้ชม
ไม่ใช่จุดเดียวนะที่มีการขุดหลุมขนาดใหญ่
เพื่อวางระบบท่อระบายน้ำแบบนี้
จุดหลักเลยถนนทางคู่ขนานถนนมิตรภาพ
ต้องไปดูแล้วนะว่าแบรีเออร์ตั้งไว้กระชั้นเกินไปหรือเปล่า

อย่างหลังจากนี้อาจจะต้องมีไอ้แนวคันดินอะไรนะแนวทรายนะ ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นตอนนี้เห็นบอกว่าจะมีการปิดทางคู่ขนาน
ถนนมิตรภาพไว้ก่อนจนกว่าการทำระบบท่อระบายน้ำจะแล้วเสร็จ
นะคะโอ้โหนี่วัวหายล้อมคอกเนี่ยใครจะไปเห็นเนี่ยไฟกระพริบเนี่ย

ขนาดในอำเภอคนในพื้นที่ยังบอกมองไม่เห็นเลย
ยังไงก็ตามคนเจ็บที่กระดูกหักไปหวังว่าจะไม่เป็นอะไรมากนะฮะ